สำหรับพี่ตายอรไทยลูกทุ่งสาวดอกย่าของเรา
บอกเลยว่าถ้าพูดถึงนักร้องใจบุญ
หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของพี่ตายอรไทยแน่นอนค่ะ
เพราะว่าเป็นลูกทุ่งสาวสายบุญที่แท้จริง

พี่ตายเนี่ยเวลามีเวลาว่างจากการร้องเพลง

มักจะเข้าวัดทำบุญสร้างกุศลอยู่บ่อยนะคะ
แฟนเนี่ยยกให้เป็นนางฟ้าใจบุญไปแล้ว
ล่าสุดค่ะพี่ตายเดินทางไปกราบไหว้
แล้วก็สักการะพระที่วัดเขาพระ
ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ย
บรรยากาศสวยมากนะคุณผู้ชมนะ

พี่ตายได้โพสต์คลิปลงในไอจีส่วนตัวนะคะ
ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยค่ะ
รูปปั้นพญานาคใช่คือจะบอกว่าที่นี่เนี่ย
เขามีเรื่องเล่าเล่าขานมากมายอยู่นะ
พี่ตายบอกว่าบรรยากาศที่วัดนี่โอ้โหเงียบสงบ

คุณผู้ชมเห็นไหมว่าบริเวณรอบบ่อน้ำเนี่ย
เต็มไปด้วยรูปปั้นพญานาคสีเขียว
คดเคี้ยวล้อมรอบบริเวณบ่อน้ำ

นี่แหละค่ะรวมถึงประชาชนเอง
เขาก็เอาสิ่งของมากราบไหว้สักการะ

พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาเนี่ย
มีตำนานเล่าขานมาตั้งแต่ก่อน
เวลาที่เดินทางไปที่จังหวัดนครนายกนะคุณผู้ชมนะ
เอาเป็นว่าใครได้ไปที่นั่นแวะไปที่นั่นก็แวะ
ไปทำบุญกันด้วยตามรอยของพี่ตายอรไทยกันไปค่ะ